เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราก็รอรายงานอยู่ที่โรงพยาบาลลำปาง
ลำปางมีผู้ที่ลงทะเบียนในหมอพร้อม
ที่เป็นผู้สูงอายุและเจ็ดโรคเรื้อรังจำนวนมากนะครับ
ดังนั้นทางลำปางผู้ว่านรงศักดิ์มีการจัดสรร
ติดตามได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเราอยู่ที่โรงพยาบาลลำปางเชิญครับ

แม้ว่าบรรยากาศการฉีดวัคซีนที่จังหวัดลำปางในวันนี้
ด้านหลังผมในขณะนี้จะไม่มีประชาชนที่รอเข้ารับบริการนะครับ
แต่การฉีดวัคซีนในวันนี้คึกคักมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วคุณผู้ชมครับ
ซึ่งมีการมารอฉีดตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งทางจังหวัดลำปางนั้นมีการเริ่มฉีดในเวลาแปดโมงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะ
ตอนนี้แทบจะไม่มีคิวในการเข้ารับบริการแต่อย่างใดเลยนะครับ
ผมอยากพาไปดูโปรเจคเตอร์ที่อยู่บริเวณบนเวทีที่อยู่ในหอประชุมแห่งนี้คุณผู้ชมครับ
มีผู้เข้ารับบริการในวันนี้ทั้งสิ้นหกร้อยสิบคน
มีการฉีดไปแล้วห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดคน
และอยู่ระหว่างการสังเกตอาการอีกยี่สิบสามคน
แต่ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้คุณผู้ชมครับ
แต่ละคนที่เข้ามารับบริการนั้นจะต้องมารับบัตรคิวที่บริเวณเต็นต์ด้านนอก
หอประชุมฝ้ายคำของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดลำปาง
ซึ่งจะมีการต่อเก้าอี้เว้นระยะห่างเป็นรูปตัวอยู่

คือบริเวณด้านหน้าอาคาร
จะเป็นการตรวจสอบสิทธิ์และการลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อม
พร้อมกับการวัดอุณหภูมิวัดความดัน
และเซ็นใบยินยอมการฉีดวัคซีน
ซึ่งหากแล้วเสร็จจะต้องไปยังจุดต่อไป
ภายในหอประชุมแห่งนี้เพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีน
พร้อมกับนั่งสังเกตอาการเป็นเวลาสามสิบนาที
ซึ่งแต่ละคนที่มาเข้ารับการฉีดนั้น
เฉลี่ยแล้วใช้เวลาในการรอประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองครับ
ซึ่งหากคนที่เขารับบริการฉีดนั้น
ไม่มีอาการผิดปกติใด
ก็จะต้องรับใบนัดในการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
ก่อนที่จะสามารถกลับบ้านได้เลยนั่นเองครับ

เท่าที่ผมสังเกตเห็นกลุ่มประชาชน

และกลุ่มประชาชนที่มีเจ็ดโรคเรื้อรัง

ซึ่งแต่ละคนที่เข้ารับการฉีดนั้น

แต่ในบริเวณจุดที่ลงทะเบียนและรับการฉีดนั้น
จะให้เฉพาะผู้ที่เข้ารับการฉีดเข้ามาด้านในเท่านั้น
ส่วนบุคคลอื่นให้รอที่ด้านนอก
โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการในทุกจุด
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี
และจากการสังเกตอาการของประชาชนนั้น
ยังไม่มีผลข้างเคียงร้ายแรงแต่อย่างใด

ที่มารอฉีดวัคซีนในวันนี้ครับ
อายุมากถึงแปดสิบแปดปีแล้ว

ขออภัยครับโดยท่านนั้นต้องรอวัดความดันถึงสองรอบ

เนื่องจากความดันนั้นสูงเกินที่กำหนดไว้

เพื่อเตรียมตัวมาฉีดวัคซีนในวันนี้
โดยลูกนั้นเป็นคนจัดการลงทะเบียนให้แล้ว

โดยไม่ได้คำนึงนะครับว่าวัคซีนที่ได้รับนั้นจะเป็นยี่ห้อไหน

เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า
เดี๋ยวฟังเสียงของอาม่าคนนี้กันครับ
ตามคงตามข่าวอย่างเงี้ยเราก็ไม่สนใจแต่เราจะอยากจะฉีด เพราะว่าเชื่อมั่นในวัคซีนใช่ไหมฮะ อยากให้คนมาฉีดเยอะๆไหม ใช่ ใช่ ก็ก็ ถ้าไม่ฉีด ไปติดมันก็ตายเหมือนกัน

ด้านผู้ว่าของจังหวัดลำปางบอกนะครับว่า
จังหวัดลำปางนั้นมีคนลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมทั้งสิ้นประมาณกว่า ห้าหมื่น คน
และมีการลงทะเบียนเชิงลุกจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น คน
รวมทั้งหมด สองแสนสามหมื่น คน
ซึ่งทางจังหวัดนั้นมีการจัดสรรวัคซีนให้กับประชาชนที่ได้รับ
ที่จะฉีดวัคซีนให้ครบตามจำนวนที่ลงทะเบียนไว้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณยี่สิบวันจึงจะแล้วเสร็จ
ขณะเดียวกันนั้นทางจังหวัดยังตั้งเป้าหมายที่จะฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
ทั้งจังหวัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจำนวนประชากรกว่า ห้าแสนคน
จึงจะสามารถพร้อมรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลหน้าหนาวได้
ฟังเสียงของผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับ วันนี้วันที่เจ็ดเนี่ย
เราตั้งใจ มีตัวเลขที่จะฉีดประมาณสัก เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน คน
นะครับวันนี้จะจะฉีดประมาณเก้าร้อยถึงพันคน นะครับเอ่อ
ถ้าถามว่าแยกออกมาเป็นตัวเลขกลมเลยเนี่ยบอกว่า
เรามีคนที่ในสัปดาห์นี้เจ็ด เจ็ดถึงสิบสาม บอกว่าตั้งแต่เจ็ดมิย.
ถึงสิบสามมิยอเนี่ย มีคนที่อยู่ในบัญชี ของหมอพร้อมทั้งหมดเนี่ย
ประมาณเจ็ดแปดพันลายที่ลงทะเบียนหมอพร้อมและอยู่ในเขตอ่า
ตรงนี้เจ็ดแปดพันลาย แล้วก็เรา เอ่อมีที่เคาะประตูบ้าน
อีกประมาณสักเกือบเกือบสองหมื่นลายนะครับรวมแล้วประมาณสองหมื่นกว่าลาย
ที่ถ้าเราได้เต็มอัตรามาสัปดาห์นี้เราก็จะฉีดได้ประมาณ สองหมื่น กว่าราย
ถ้าคิดง่ายก็ ห้าวัน นะครับก็วันละห้าหกพันเราสบายอยู่แล้ว
ได้รับการจัดสรรวัคซีนมาแล้วทั้งสองชนิดคือแอสตราเซเนกาและซีโนแวคนะครับ
ซึ่งวัคซีนแอสตราเซเนก้านั้นได้รับการจัดสรรมาทั้งสิ้น สามพันหกร้อย โดส
และภายในอาทิตย์หน้านั้นจะได้รับมาเพิ่มอีก เจ็ดพันห้าร้อย โดส
รวมทั้งสิ้นทั้งจังหวัดลำปางจะมีวัคซีนแอสตราเซเนกาในเดือนนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โดส
ส่วนวัคซีนซูโนแวคนั้นได้มาขนาดนี้ สามพันเก้าหมื่น ขออภัยครับ สามพันเก้าร้อย โดส
และสัปดาห์หน้าจะมีมาอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน โดส รวมประมาณกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน โดสนะครับ
ซึ่งหากรวมวัคซีนทั้งสองชนิดจะมีทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพัน โดส
จากจำนวนประชาชนที่ลงทะเบียนของทางจังหวัดและทางจังหวัดขอไปทั้งสิ้น สองแสนสามหมื่น คนครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าณขณะนี้จะไม่มีการรอคิวที่บริเวณด้านหลังของผม
ณขณะนี้นะครับแต่คุณผู้ชมที่อยู่ทางจังหวัดลำปางนั้น
และมีการลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมสามารถบล็อกอินมาฉีดวัคซีนได้ที่ณจุดนี้
ได้ตลอดทั้งวันนั่นเองครับทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดลำปางครับ
ก็ผู้ว่านรงศักดิ์นะครับผู้ว่าหมูป่าก็ทำงานตั้งแต่เชิงรุก
ตั้งแต่การให้อสมไปเคาะประตูบ้านแล้ว
จนลงทะเบียนกันมาเยอะแล้วทีนี้ก็ต้องมีการไฟล์กันต่อ
การที่สบครายงานออกมาตั้งแต่ช่วงเช้านั้น

ผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ
รายก็แยกเป็นผู้ติดเชื้อทั่วไป
รายแล้วก็ผู้ติดเชื้อในเรือนจำ
หรือว่าที่ต้องขังเก้าสิบเอ็ดรายนะครับ
ผู้เสียชีวิต สามสิบสาม ราย ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ราย
แล้วก็ยอดการติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการประบาด
สิ่งที่ต้องรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันทุกวันนะครับ
เพิ่มอีก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รายนะฮะแหมอีกรายเดียวจะครบ สามพัน แล้วนะ
โดยยอดสะสมจำนวนผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว
เฉพาะในระลอกสามก็คือเมษายนถึงพฤษภาคม
ก็รักษาหายแล้วทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองพันเก้าสิบ รายนะครับ